มาคุณผู้ชมจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังไม่รู้ว่าไปหื่นมาจากไหนค่ะ ครับ
ทำกับยายได้ยายเกือบแปดสิบแล้วค่ะ
จะฉุดยายกะจะไปข่มขืนโชคดีมากเลยนะคะ
พลเมืองดีเนี่ยเห็นแล้วก็ช่วยไว้ได้ทันนะคะ
ดูเรื่องราวนี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นที่บนถนนราชอุทิศ
ใกล้กับวัดศรีภูมิชุมชนหน้าซอยร้านเขียนฝ้าย
เขตเทศบาลเมืองจังหวัดเลยนะคะ
สักประมาณหนึ่งทุ่มกว่าเกือบจะสองทุ่มแล้ว

คุณผู้ชมเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ

อยู่ริมถนนจอดรถเข็นไว้ข้างทาง
ระหว่างนั้นมีชายใส่หมวกแก๊ป
ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเดินเข้ามาด้านหลังคุณยาย

เข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงคุณยายไปไปมามา

ต่อมามีพลเมืองดีเคราะห์ดีมากเลยนะคะ

ก็เลยตะโกนถามไปทำไรอะ คนร้ายตกใจค่ะปล่อยตัวยาย
แล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปนะคะหลังเกิดเหตุนักข่าวของเราลงพื้นที่เลยค่ะ
ถือว่าเป็นภัยสังคมนะคะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านค้า
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุชื่อว่าคุณวัชิระแก้วกุลบุตร
พาทีมข่าวไปชี้จุดที่คนร้ายฉุดยายเข้าไปปลุกปล้ำจุดนี้แล้วค่ะ
คุณวัชิระเล่าบอกว่าไอ้หนุ่มคนนี้คนที่ลงมือก่อเหตุจะปล้ำยายเนี่ยนะ
เขาเห็นเดินอยู่แถวนี้เป็นประจำเป็นคนเร่ร่อนไม่มีงานทำ
ลักษณะเหมือนคนวิกลจริตเนื้อตัวสกปรกมอมแมมไม่อาบน้ำ
ช่วงที่เกิดเหตุมีคนงานที่ร้านผ่านมาเห็นพอดี
ก็เลยเข้าไปช่วยคุณยายได้ทันนะคะ
ทีนี้เอาล่ะด้วยความเป็นห่วงคุณยายเราก็เดินทางไปที่บ้านคุณยายด้วย
ไปสอบถามอาการคุณยายผู้เสียหายนะคะ
คุณยายอาการอ่อนเพลียค่ะยายบอกว่าเนื้อตัวเนี่ยยังระบมอยู่เลย
ขัดยอกต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวตลอดเวลาโอ้ยเห็นใจคุณยายนะคะ ครับ
คุณยายเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุยายกำลังหาเก็บขยะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุชายคนดังกล่าวเนี่ย
ก็เข้ามาทางด้านหลังจู่โจมกอดรัดฟัดเหวี่ยง
แล้วก็ลากตัวคุณยายเข้าไปในซอยที่โต๊ะหินอ่อน
พยายามที่จะจับยายแก้ผ้าหวังจะข่มขืนนะคะ
นี่ทำกราฟิกจำลองให้ดูแบบนี้ค่ะ
ยายแกก็เลยร้องตะโกนขอให้คนช่วย
แล้วพอดิบพอดีค่ะมีคนผ่านมาเห็นพอดี
พลเมืองดีคนนั้นตะโกนถามว่าทำอะไรเนี่ย
คนร้ายก็เลยตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปค่ะ
ตะโกนถามตั้งหลายทีนะ ตอนแรกคนร้ายมันไม่ยอมหยุดนะ ใช่ทำอะไรอะ
พยายามจะปลุกปั้มข่มขืนคุณยายให้ได้เลย

ใช่ ยายบอกว่าไอ้หนุ่มคนนี้นะเคยเห็นมาแล้วหลายครั้ง
มันชอบเดินตามยายอ่านั่นไงยายต้องระวังด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงค่ะ
ไอ้หนุ่มคนนี้มันชอบเดินตามยายอยู่บ่อย
ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุน่าเกลียดแบบนี้กับยายนะคะ
ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่สามารถตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายอมรผู้ป้องอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดชนบุรี
นำตัวนายอมรมาสอบปากคำให้การรู้เรื่องที่ไหน
ให้การวกไปวนมาไม่รู้เรื่องค่ะถาม
บางคำถามก็ไม่ยอมตอบแต่ ก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนยายนะคะ ภรรยา
คนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมดูหน้าไว้นะจะได้ระแวดระวังกันถูกตัวค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคืออนาจารย์แล้วก็พยายามข่มขืนก่อนนำตัวไป
ขออำนาจศาลฝากขังต่อไปค่ะครับ